มาดูเรื่องที่เป็นดราม่าในโลกโซเชียล
ว่าเป็นจริงหรือเปล่าน่าสะอิดสะเอียนแบบนี้จริงหรือเปล่า
หรือว่า เป็นการจัดฉากสร้างเรื่องขึ้นมาหรือเปล่านะครับ

แต่ขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวกลางวันนี้อยู่ด้วยนะ
บางคนบอกว่ากำลังทานสุกี้อยู่พอดีเลย
เพราะเหตุการณ์นี้สาวคนนี้เขาไปสั่งสุกี้หมูค่ะ
แต่พอเทมาใส่ชามเท่านั้นแหละอุ้ยเจอแมลงสาบ ครับ
ตัวคุณผู้ชมคือมากันเป็นครอบครัวแบบนี้
แล้วเขาบอกซุกี้กายร่างฮะกายร่างครับ
ค่ะโดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เนี่ยนะคะเขาโพสต์ภาพนี้
แล้วก็ระบุข้อความเลยสุกี้หมูกลายร่าง
เพราะว่าสั่งมาจากร้านป้าจุดรามสอง
คือเขาบอกชื่อนั่นแหละแต่เราอ่านไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้อง
ทีนี้พอเทออกมาใส่ชามเจอกับแมลงสาปสี่ตัว
แล้วคนโพสต์บอกด้วยนะจำได้เลย
ตอนป้าแกทำกับข้าวก็คือขยุ่มผักบุ้งจากถุงหลังร้าน

แมลงสาปน่าจะเกาะอยู่กับผักบุ้ง

พอทำเสร็จปั๊บเทใส่ถุงเลย
คือไม่ได้ตักไงไม่ได้ตักทีละช้อน

แล้วเธอบอกด้วยนะว่าคงไม่มีใครจัดฉาก
เอาแมลงสาบมาวางใส่ชามแล้วถ่ายรูปเล่น
เพื่อเรียกยอดไลค์หรอกเพราะว่าเขาก็หิวเหมือนกัน

ทีนี้พอโพสต์แชร์ไปเนี่ยคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะค่ะ
แล้วบางส่วนเขาก็ตั้งข้อสังเกตไง
บอกว่าอ้าวจัดฉากหรือเปล่าสร้างกระแสหรือเปล่า
เพราะว่าดูสิสภาพแมลงสาปมันเหมือนกับโดนลวกน้ำร้อน

ทีนี้ถ้าเกิดว่าแมลงสาปมันถูกต้มไปพร้อมกันแล้ว

ทีนี้พอมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้เยอะๆเนี่ยคุณผู้ชม

ว่าฉันไม่ได้ไม่ได้ต้องการดัง
เพราะว่าฉันไม่ได้ขายครีมไม่ได้เป็นแม่ค้าออนไลน์
ไม่ได้ต้องการยอดไลค์หรือว่าผู้ติดตาม
มันเจอเหตุการณ์แบบนี้จริง

ตอนแรกเธอบอกว่าเห็นหนวดในถุงที่แรกนึกว่ากุ้ง ครับอ่าฮะ
นึกว่ากุ้งนึกว่าแถมกุ้งมาให้ เทออกมา กลายเป็นแมลงสาบนะครับแต่ว่า คนในโลกโซเชียลก็อย่างที่ เออแต่พอ เทออกมาแล้ว ค่ะ
บอกวิพากษ์วิจารณ์มันจะเป็นไปได้เหรอแมงสาบจะอยู่ในผับ
บุ้งที่ป้าหยิบมาเลยเหรอจะไม่เห็นเลยเหรอเออหรือเวลาตักใส่ถุงมันไม่เห็นแมลงสาบเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวมันใหญ่มากไง